ช่วงนี้ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะคะ
ร้านอาหารต่างกลับมาให้บริการได้ตามปกติ
ถ้าเป็นร้านแอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือนั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ร้านที่ยังปิดอยู่เปิดไม่ได้
ก็คือสถานบันเทิงหรือว่าร้านเหล้าต่าง
ที่เชียงใหม่ค่ะมีร้านที่ขัดคำสั่งนี้นะครับ
เอาบรรยากาศดี ใช่เขาก็ไปรวมตัวกันค่ะเนี่ย อยู่บนดาดฟ้า
เปิดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปิดแบบไม่มีอะไรกั้น

เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนักท่องเที่ยว
ลักลอบดื่มสุรากันแบบนี้ได้ ยี่สิบสี่ รายนะคะ
ทุ่มเมื่อคืนค่ะฝ่ายปกครองเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจสพช้างเผือก

เปิดบริการบนชั้นดาดฟ้าที่ตำบลช้างเผือกค่ะ
ขณะที่เข้าจับกลุ่มมีลูกค้าใช้บริการ
โดยเปิดให้นั่งดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอลสนุกสนานเต็มที่ค่ะเย้ย
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ประกอบการหนึ่งรายผู้ใช้บริการยี่สิบสี่ราย
ข้อกล่าวหาก็คือฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
โดยกล่าวหาว่าฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

เป็นร้านอาหารจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม
โดยได้ยินยอมให้ลูกค้าบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มค่ะดำเนินการบันทึกการจับกลุ่ม
นำตัวทั้งยี่สิบห้าคนส่งพนักงานสอบสวนที่สพช้างเผือก
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มระบุร้านบอกว่า
เขาก็สงสัยสิเอาเปิดเหรอเดี๋ยวมาดูซิ
เปิดเข้า พอเปิดแล้วก็เข้าไปกันแบบนี้นะคะ
และเจ้าหน้าที่ยังบอกด้วยว่าช่วงที่ไปจับกลุ่ม
มีนักท่องเที่ยวเมาตะโกนด่าประชดเจ้าหน้าที่
และนอกจากนี้สาวประเภทสองบางคนนะคะ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มแบบนี้ขัดจังหวะ

เปิดเสื้อโชว์เลยเออเปิดเสื้อโชว์หน้าอกเลย โอ้เจ้าหน้าที่บอกหัวใจจะวายตายนะคะ เอาเชียงใหม่เองนะคะหลังจากที่ตำรวจและฝ่ายปกครองได้
คุมตัวทั้งยี่สิบสี่คนไปตรวจวัดแอลกอฮอล์พบว่ามีการบริโภคแอลกอฮอล์จริง
เปรียบเทียบปรับไปคนละ สองพัน บาท

อ้างว่าไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน
และเป็นน้องเจ้าของร้านอีกที

ก็ถูกปรับแล้วกันหกพันบาทจากนั้นทำหนังสือแจ้งไปยังสรรพสามิต
เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับใบอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของร้าน
ถือว่ามีเจตนาฝ่าฝืนชัดเจน

หลังจากนี้ออกตรวจร้านต่างหน่อย
ซอกในหลืบบนเพดานใต้ดินชั้นดาดฟ้า

ว่ามีลักลอบแอบเปิดแบบนี้หรือเปล่า

ยังไม่ได้ปกติเลยนะคะ
ช่วยกันหน่อยนะจะได้ต้องเกิดคลัสเตอร์ใหม่แล้วยอดก็จะมากลับมาเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ